หลังจากมีความชัดเจนออกมาจากทางญี่ปุ่นแล้วนะคะว่า
เด็กที่ทำกระทงออกมาเนี่ยไม่ได้เข้าข่ายการละเมิดลิขสิทธิ์
หลังจากนี้นะคะตำรวจก็จะเตรียมเรียกตัวนายประจักษ์มาสอบสวนเพิ่มเติม
หากเข้าข่ายกันโชคทรัพย์เนี่ยก็จะต้องถูกดำเนินคดีนะคะ
ส่วนเด็กสาวอายุ สิบห้า ปีฮึดค่ะฮึดสู้กลับมาทำกระทงขายอีกรอบ
แต่ว่าคราวนี้ไม่เอาแล้วนะคะลายการ์ตูนค่ะ
ผมว่าน้องคนนี้จะขายดีกว่าเดิมคนจะเอาใจช่วย
ใช่แล้วตอนนี้น้องเขามาทำเป็นรูปดอกไม้
นี่ไงประสงค์ประสาทอะไรเนี่ย
คือก่อนหน้านี้เขาก็ทำรูปแบบนี้อยู่แล้ว
แต่ว่าเรื่องที่เกี่ยวกับการ์ตูนมีคนสั่งเขา เป็นออเดอร์มา
นายวีรศักดิ์นะคะหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
พร้อมด้วยทีมงานก็เดินทางไปที่บ้านของเด็กสาวอายุ สิบห้า ปี
ในจังหวัดนครราชสีมานะคะเพื่อไปปลอบขวัญแล้วก็ไปให้กำลังใจ
โดยเด็กสาวอายุ สิบห้า ปีเนี่ยบอกว่าขณะนี้มีกำลังใจขึ้นมาก
แล้วก็กลับมายิ้มได้อีกครั้งหลังจากทุกฝ่ายให้การช่วยเหลือ
ซึ่งก็อยากให้เรื่องของเธอเป็นคดีตัวอย่างให้ทุกคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับลิขสิทธิ์
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลจัดการเรื่องลิขสิทธิ์
โดยเฉพาะตัวแทนลิขสิทธิ์ควรใช้อำนาจที่มีอย่างถูกต้อง

โดยหลังจากนี้ก็จะทำกระทงขายอีกรอบในช่วงวันลอยกระทง
โดยจะทำกระทงเป็นลวดลายดอกไม้ไม่ขอทำแล้วลวดลายการ์ตูนค่ะ
ตอนนี้มีกำลังใจขึ้นมาเยอะค่ะไม่เศร้าหมองเหมือนเมื่อก่อนตอนที่โดนแรกๆ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ทำขายค่ะเพราะว่ามีกำลังใจขึ้นเยอะในการทำแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็ว่าจะไปขายที่เซ็นทรัลค่ะ

ส่วนเรื่องของคดีเนี่ยนะคะก็มีการสรุปยอดผู้เสียหาย

ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาก็รวมแล้ว สามสิบเจ็ด รายค่ะ
โดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาก็ได้มีการตั้งทีมพนักงานสอบสวนขึ้น
เตรียมรับเรื่องร้องทุกข์ไว้ ยี่สิบเอ็ด นาย
แล้วก็จะมีการตั้งทีมสอบสวนอีกสิบหกนาย
เพื่อคลี่คลายคดีดังกล่าวค่ะ
ส่วนของนายประจักษ์นะคะตำรวจจะมีการประชุมเพื่อสรุปให้แน่ชัดในวันอังคารที่จะถึงนี้
ก่อนจะดำเนินการออกหมายเรียกมาสอบสวน
หากเข้าองค์ประกอบการกรรโชกทรัพย์ก็จะต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ